คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ในความสนใจของประชาชน
เกิดขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เป็นกรณีกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคน
รุมทำร้ายชายพิการร้านขายขนมปัง
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีการฟ้องร้องเป็นคดีความ

แล้วก็ทางทนายความของทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
พยายามที่จะให้ดำเนินคดี
ฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่าข้อหานี้เนี่ยโทษหนักสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต

วันนี้สารชั้นต้นก็คือสารอาญา

ก็คือติดคุกยกแก๊งล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นจำเลยในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ
และร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
จำเลยทั้งเจ็ดคนเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านพักของนายสมเกียรติศรีจันทร์
ชายพิการที่ขายขนมปังอยู่ร้านปังหอมซอยโชคชัยสี่ย่านลาดพร้าว
คือใช้มีดไปทำร้ายจนนายสมเกียจเสียชีวิต
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วพิพากษาให้จำเลยที่สอง
และ หก มีความผิดฐานบุกรุกลงโทษจำคุกคนละหนึ่งปี
จำเลยที่ หนึ่ง สอง สาม และ หก
มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาลงโทษจำคุกคนละสิบแปดปี
ส่วนจำเลยที่ สี่ ห้า และ เจ็ด
มีความผิดฐานสนับสนุนให้ฆ่าคนตายลงโทษจำคุกสิบสองปี
และให้ปรับจำเลยทุกคนคนละ หนึ่งพัน บาท
รวมแล้วนะคะจำคุกจำเลยที่หนึ่งและสาม สิบแปดปี
จำคุกจำเลยที่สองถึงหก สิบเก้าปี

แล้วก็ให้จำเลยทั้งหมดชดใช้ให้กับโจทย์
เป็นค่าปลงศพ สองแสนห้าหมื่น บาท
และเงินเยียวยา ห้าแสนบาทค่ะ
หลังฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นในวันนี้นะครับ

พร้อมกับครอบครัวของนายสมเกียจเปิดเผยว่า

แต่ว่ายังไม่พอใจกับพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
ที่ไม่ส่งฟ้องคดีฆ่าโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งผู้ต้องหามีพฤติการโทรศัพท์ตามพักพวก

ซึ่งข้อหานี้จะมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
ทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตต้องเสียสิทธิ์ในเรื่องนี้ไป
ขณะที่ครอบครัวของนายสมเกียจยอมรับในคำตัดสินของศาล
โดยรู้สึกดีใจที่สารให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
แต่ทางด้านของนายเมธัศนผลประเสริฐ
ซึ่งเป็นหลานชายของนายสมเกียจบอกว่า
จำเลยกับพวกทั้งเจ็ดคนได้รับโทษน้อยไป
ไม่คุ้มกับชีวิตของน้าชายที่เสียไป
เพราะฉะนั้นจะยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางครอบครัวก็จะมีการดำเนินการ

เพราะว่าถือว่าได้รับความเป็นธรรมในคดีแล้วค่ะ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีดังนะครับแล้วก็สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
โดยเฉพาะพฤติกรรมการก่อเหตุของวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ